จะพูดถึงเรื่องเจ้าหญิงกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหญิงในนิยายเจ้าหญิงในนิทาเขาจะอยู่บนประสาทราชวัง
ตลอดเวลาคือแบบนาทีนี้สวยเป๊ะปังอลังเวอร์จริง

แล้วก็จู่ช่วงนี้ก็มาอีกนะคะ

บอกว่าทำตัวประหนึ่งว่าเป็นเจ้าหญิงเลยนะ
โดยนักแสดงสาวบอกว่าไม่ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นเลยจริง

เวลาไปออกทริปเดินทางต่างประเทศอย่างนี้

ว่ามันมีอะไรเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตว่าอย่างนั้นนะคะเป็นแบบเจ็ตส่วนตัวแล้วก็ใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่หรูหราอะไรอย่างนี้นะคะส่วนคุณกรณ์ ณรงค์เดชที่พอทราบ
ก็ใช่ครับเป็นเจ้าหญิงของผมเจ้าหญิงของผมเจ้าหญิงของผมนี่ครับ

เขาทำให้ด้วยสิ่งที่เขาอยากทำให้เรา
นะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะโอ้ยเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
วาสนามันแข่งกันไม่ได้จริงๆนะคะนี่ก็ทำตัวทำธรรมดานั่นเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอดูทริปต่อไปซิจะนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอีกหรือเปล่านะคะ